ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูประมวลภาพความเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมราษฎรหน่อย
พอสักสี่โมงเย็นค่ะหลายคนก็เดินทางมานะคะ
เดินทางมามีมวลชนมวลชนแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
กลุ่ม ซี ไอ เอ ที่เขาว่ากันแบบนี้นะคะ
เครื่องดื่มลูกชิ้นปิ้งอาหารเดินทางมาจับจองพื้นที่
ส่วนตำรวจสอนอท่าพระก็มีการจัดกำลังสายตรวจมาอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มมวลชนนะคะ
คือยิ่งเย็นค่ะมวลชนเริ่มทยอยมาปักหลักการชุมนุม
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
กลางกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ไม่มีเหตุการณ์ประทะใดเกิดขึ้นนะคะ
ต่อมาชายคนดังกล่าวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากกลุ่มผู้ชุมนุม
การชุมนุมของกลุ่มราษฎร หกสาม ดำเนินมาเรื่อยๆกระทั่ง
ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก่อนเคารพทงชาติเพียงห้านาทีเกิดความชุลมุนขึ้นอีกครั้ง
เพราะว่ามีเสียงดังดังสนั่น
รถขยายเสียงประกาศขอให้มวลชนนั่งอยู่กับที่
แล้วก็อยู่ในความสงบกาดอาสาจะเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์เองค่ะ
ส่วนตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ก็รีบวิ่งเข้าไปที่ต้นทางของเสียง
เพื่อตรวจสอบที่มาว่าเสียงดังกล่าวเนี่ยมาจากไหนอย่างไรนะคะ
ที่สุดแล้วก็ไปพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับประทัดยักษ์
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยไม่
ทางของเสียงเนี่ยมาจากไหนรู้ตัวอีกทีก็เห็นการอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
พยายามที่จะไปจับกลุ่มจับตัวผู้ก่อเหตุ
เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะแต่ก็ไม่สามารถจับตัวได้ค่ะ
นึกว่าอย่างน้อยประทัดอะ ระเบิดลูกบอลเลย ตัวนี้ยังไม่แตกครับ แต่เมื่อกี้ได้ยินครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแตก แต่น่าจะคล้ายๆเหมือนกัน ใช่ เหมือนกัน
เนี้ยมัน โดนใครวะ ไม่โดนไม่โดนครับ
ไม่โดน ไม่โดนแล้วไอ้ที่ดังเมื่อกี้คือดังตรงไหน ก็ตรงนี้

เช่นเดิมนะคะบอกว่าไม่มีการลดเพดานข้อเรียกร้องใดทั้งสิ้น
เพราะสามข้อเรียกร้องเดิมจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศนะคะ
หลังจากนั้นกิจกรรมก็ดำเนินไปเรื่อย
สักประมาณสองทุ่มครึ่งแกนนำคณะราษฎรประกาศยุติการชุมนุมบริ
แยกท่าพระเพื่อเดินทางไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
รอรับแก่นำทั้งสี่คนก็คือ
ทนายอานนท์นำพาคุณสมยศพฤกษาเกษมศุกร์นะคะสองคนนี้

ยุโยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
แล้วก็คุณสุรนาศแป้นประเสริฐ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายเอกชัยหงกังวาน
คนนี้โดนข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินีนะคะ
หลังจากที่สุดท้ายแล้วทั้งหมดก็ได้รับการปล่อยตัวนะคะ
สารอาญารัชดามีคำสั่งยกคำร้องฝากขังของพนักงานสอบสวน

แก่นำกลุ่มคณะรัศดรหกสามตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในคุกทั้งสิ้น